อย่างคุณก้อยรัชวินเองตอนนี้ลุกมาใส่บิกินี่
ไม่รู้ว่าพี่ตูนอธิวราของเรานี่จะไหวหรือเปล่านะคะคือคู่นี้เนี่ยเขา
จะแต่งงานกันไปเป็นข้าวใหม่ประมาณได้ก็สองเดือนแล้วล่าสุดเขาไปสวีทกันที่เกาะกูดพี่แจ๊ค
ก็เลยไม่พลาดจ้าสวมบิกินี่อวดหุ่นแซ่บมันซะเลยนะคะโอ้โหเห็นพี่ก้อยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูเนี่ย
ขนาดว่ามีผ้าซีทรูคลุมบางแต่เผยให้เห็นผิวขาว หุ่นดีนะ
ใช่นะเป็นคนตัวเล็กแต่เป็นคนที่มีทรงมากนะจ๊ะบอกเลยว่าเห็นแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าไม่เรียวในมือพี่ตูนเนี่ยจะสั่นระรัวหรือเปล่า
ซึ่งพี่ก้อยเองก็เขียนแคปชั่นนะคะว่าเห็นฮิตกันนักเลยขอเต้นบ้าง
เต้นไม่เป็นจ้ะแฮชแท็กสามีนั่งมองด้วยความงง
ใจว่านั่งมองด้วยความงงหรือว่านั่งมองด้วยความรักนะคะ
ซึ่งก็มีเหล่าแฟนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยนะบอกว่าน่ารักนะ
แต่เกรงใจสามีนิดนึง
ก้อยก็ตอบไปนะคะว่าสามีนั่งมองอยู่ค่ะพี่เออ
มองบนอยู่หรือเปล่าแบบ คือเช็คอยู่เช็คอยู่คุณครูตูนเช็คอยู่ เอออะต่ออีกที่สาวหนึ่งแล้วกันแก้ว
จริญญาก็ควงโทนี่รากแก่นไปเที่ยวไปสวีททะเลเหมือนกัน
หลังนั่งว่างได้สามที่เลย
แล้วก็เป็นนี่แหละคุณสามีเขาคุณโทนี่นี่แหละเป็นคนแชะภาพให้แบบนี้นะคะ
ก็เซ็กซี่เบาๆเขาก็หวงของเขาแหละแบบนี้ เออแหมเบลอเชียร์โอ้โห ค่ะ ใช่ไปโฟกัสสิ่งอื่นแทนอย่างน้องหมาเป็นต้น ถึงจะเบลอก็เบลอแบบว่ารักแถบแบบ
พี่แอมพี่ทาในไม้เหลี่ยวแบบสั่นเลยนะคะ

คุณออมปล่อยภาพสุดน่ารักค่ะเธอ

ตีฟูฟ่องส่งรอยยิ้มแบบ
อืมนะคะคุณผู้ชม
งานนี้นะคะที่ฉันไม่รู้ว่าพี่แอมพิธาน
เขาเตรียมไม้เรียวไว้ตรงไหนนะคะ